คุณผู้ชมฮะไปดูที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพนาทีที่รถกระบะคันสีขาวคนหนึ่ง
มีคอกเหล็กสูงอยู่ด้านท้ายขับผ่านไป
แล้วสักพักหนึ่งนะครับทิ้งห่างไปอีกสักสองร้อยเมตร
จะเห็นน้องผู้ชายเสื้อสีแดงคนหนึ่งนะครับ
วิ่งตามรถกระบะคันดังกล่าวไป
หลายคนสงสัยว่าน้องผู้ชายเสื้อสีแดงวิ่งตามไปทำไม
มีคลิปเป็นคำตอบให้ดูกันนะครับ
รถกระบะคันนี้มาจากแยกเลี้ยวขวามานะฮะ
เดี๋ยวจะเห็นนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งตามมา

เวลา สิบหกนาฬิกาของวันอังคารที่

น้องผู้ชายใส่เสื้อสีแดงในคลิป
ชื่อว่านายพัทรชัยพึ่งนามอายุ สิบหก ปี

ไปขายนมเปรี้ยวแล้วก็ขายโยเกิร์ต

เขาไม้แก้วถนนสามสามหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เพื่อจะหารายได้ช่วยเหลือครอบครัว
แล้วก็ช่วงที่รถติดสัญญาณไฟแดงอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็มีรถกระบะสีขาวที่มีคอกเหล็กสูง

คือเรียกน้องเขาน้องซื้อของหน่อย
ซื้อนมเปรี้ยวไปหนึ่งชุดราคาหนึ่งร้อยบาท

แต่ปรากฏว่าเป็นจังหวะสัญญาณไฟเขียวพอดิบพอดี
แม้คนที่ขับรถกระบะที่มีคอกเหล็กสูงเนี่ย
กลับขับออกไปเฉยเลยคุณ
นะฮะขับออกไปเฉยเลย
ตอนแรกน้องพัทรชัยซึ่งเป็นคนขาย
คิดว่าคนขับเดี๋ยวคงไปจอด

เพราะหนึ่งร้อยบาทยังไม่ได้จ่ายเงินมาเลย
นะครับน้องเขาเลยกะว่าวิ่งตามไปเพื่อไปเก็บเงิน
โอ้โหแต่วิ่งตามไปเกือบหนึ่งกิโลเมตร
สงสัยมันจะไม่จ่อจ่ายเงินผมซะแล้ว

จริงนะฮะคนขับรถกระบะคันนี้ขับหนีไปหน้าตาเฉยเลย
จากนั้นน้องเขาก็ตะโกนขอให้พลเมืองดีเนี่ย
พาขึ้นรถจักรยานยนต์ติดตามรถกระบะคันนี้ไปหน่อย
แต่ไม่ทันนะครับไม่ทันนะฮะตอนนั้นน้องภัทรชัยบอกว่า
จำทะเบียนได้ครับคือทะเบียนกไก่ชชิงหนึ่งศูนย์ห้า
ผมอยากให้พี่คนขับกระบะกลับมาจ่ายเงินผม
เพราะว่าผมขายนมเปรี้ยวกว่าจะได้แต่ละขวดแต่ละขวด
กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยฮะ
ก็ยากเย็นแสนเข็นได้กำไรเพียงชุดละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
แต่เล่นพี่เนี่ยเล่นเอาของผมไปหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมขาดทุนไปแล้ว

ผมไม่มีเงินแล้วนะฮะฟังเสียงของน้องเขาหน่อยนะครับ อายุเยอะหน่อยครับมากัน สามสี่คนครับ เขามาผมยื่นไปแล้วก็ เขาเขาจะเอานมอะครับเขาเปิดกระจกมาเขาก็เอาชุดนี้ชุดหนึ่งครับผมก็พอหยิบไปก็บอกหนึ่งร้อยบาทแล้วคราวนี้เขาก็ ไฟไฟเขียวพอดีครับเขาก็ เขามาบอกยังไงครับ
ไปเลยครับ ก็ เลี้ยวมาก็ ตอนแรกชะลอชะลอเหมือนเขาจะชะลอวิ่งตามเขาแต่เขาไม่จอดครับเขาก็เลยตรงไปฝั่งนู้นเลย แล้ว วกมาอย่างนี้ใช่ ไหมครับ แหมใช้จังหวะไฟเขียวพอดีก็เลยชักดาบชักนม กะจะกินฟรีเนี่ยนะ ฮะแต่ว่าสงสารน้องเขานะครับหลังเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะมีผู้ใช้ Facebook ลูกเมืองชนคนทำข่าว กะจะเนียน อ่า
ก็ได้นำคลิปกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะคันดังกล่าวได้นะฮะเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลเพื่อให้ชาวเน็ตเนี่ยช่วยกันติดตามหน่อยโดยระบุว่าขอค่านมให้น้องเถอะครับนักเรียนม ห้า ขายนมเปรี้ยวถูกกระบะเบี้ยวค่านมหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้พูดคุยกับต้นโพสต์
ก็คือนายฐานพัฒน์นะครับอเวลา
ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็เอาภาพวงจรปิดมาโพสต์ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาเห็นน้องใส่เสื้อแดงเนี่ย
วิ่งตามรถกระบะคันนั้นมานะครับ
ผมก็ถามน้องเขาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
พอน้องเขาเล่าให้ฟังนะผมก็เลยพาน้องซ้อนรถจักรยานยนต์
เพื่อจะไปติดตามไล่ล่ารถกระบะที่เบี้ยวค่านมเปรี้ยวน้องเนี่ยนะ

พอไปมาเอ้า มันขับเลี้ยวไปไหนเนี่ยหาไม่เจอแล้วนะครับ
สุดท้ายนะฮะผมเนี่ยควักเงินให้น้องไปร้อยบาท

ร้อยบาทมีค่าสำหรับน้องเขามากเลยนะ
ไอ้ร้อยบาทเขาได้กำไรแค่ยี่สิบบาทเองนะครับ
สงสารที่น้องพัทรชัยต้องขายของลำบาก
แล้วยังถูกคนมาชักดาบมาเบี้ยวไม่ยอมจ่ายอีกนะครับ
แต่ผมก็โพสต์นะให้คนช่วยติดตามหน่อย
เพราะว่าคนแบบนี้ไม่น่าเอาไหวนะฮะ
คิดจะกินแล้วก็มาเบี้ยวเงินเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดยังไม่มีใครติดต่อเข้ามา แจ้งเบาะแสนะ

ก็ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยนะครับ
เพื่อท่านเห็นแล้วว่าเป็นท่านเอง
แล้วก็รถทะเบียนของท่านกไก่ชชิง

หรือว่าจะเป็นชาวเน็ตรายอื่น
ที่เห็นทะเบียนพอลางแล้วรู้จักคนนี้